เขาบอกว่าเป็นรุ่นน้องที่แค้นใจแทนรุ่นพี่

ย้ำว่าภรรยาเก่าของรุ่นพี่

ตายหนึ่งเจ็บอีกหนึ่งนะคะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในชุมชนถนนรถไฟย่านพญาไทยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนยี่สิบห้านาทีวันที่สิบสี่กรกฎาคมค่ะ
เที่ยงคืนยี่สิบห้านาทีเนี่ยเสียงปืนดังมาสองนัด
ไปสองนาทีคือรัวมาอีกสิบเอ็ดนัดเลยนะคะ
ผู้ตายคือนายเอกราชสวัสดีหรือนายแกะอายุยี่สิบแปดปี
โดนยิงเข้าที่ลำตัวสามนัดแต่โชคร้ายค่ะ
ในสามนัดนั้นมันตัดคั่วหัวใจเขานะคะ
อีกคนนึงเป็นผู้บาดเจ็บนายสมหวังนะคะ
นำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วค่ะ

หลังก่อเหตุก็หลบหนีไปนะคะ

เราส่งคุณติ ลงพื้นที่ตรงจุดเกิดเหตุนะคะ
ได้ภาพกล้องวงจรปิดมาตอนห้าทุ่มสี่สิบเจ็ดนาที
จะเห็นนายศักดาซึ่งเป็นคู่กรณีกับคนก่อเหตุเนี่ย
เดินข้ามทางรถไฟมาแล้วไปยืนอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วยกแขนขึ้นมาลักษณะเหมือนยิงปืน
แบบนี้เหมือนแล้วก็เดินกลับไปที่เดิม
ส่วนกล้องวงจรปิดอีกวงอีกมุมนึงนะคะ
จับภาพจังหวะที่ผู้ก่อเหตุคือในบ๊อบ

แล้วก็จะมีเสียงปืนดังขึ้นสองนัด อีกสองนาทีผ่านไป
แกะก็วิ่งตามหลังไปแล้วมีเสียงปืนดังขึ้นอีกสิบเอ็ดนัด
แกะนี่คือผู้ตายนะคะ น้องชายในบ๊อบคนก่อเหตุเล่าบอกว่าตอนสี่ทุ่มครึ่งเนี่ย
แกะคนตายขี่มอเตอร์ไซค์มาฝั่งตรงข้ามบ้าน โดย มีนายศักดานะคะ
ซ้อนท้ายมาด้วยแล้วนายศักดาก็ชักปืนออกมายิงสองนัดที่ว่าเดินข้ามทางรถไฟไปอะ
ตัวเขากับในบ๊อบพี่ชายก็เลยตกใจถามบอกมึงจะยิงปืนทำไม นายศักดาก็บอกลองปืน
พี่ชายเลยบอกไปว่าก็ไม่น่ามายิงตรงนี้หรือเปล่าเด็กมันเยอะถ้าโดนเด็กไปจะทำยังไง
ศักดาก็บอกเดี๋ยวผมรับจบเอง ในบ๊อบก็เลยเดินเข้าไปหา
แต่นายศักดาเนี่ยสะกิดในแกะให้รีบขี่รถออกไป ผ่านไปไม่ถึงสิบนาที
นายบ๊อบได้รับโทรศัพท์สายหนึ่งซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครโทรมา
บอกให้ไปเคลียร์นายบ๊อบก็นั่งซ้อนท้ายรถของเพื่อนออกไป
แล้วก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะ ได้คุยกับนายศักดา
ศักดาบอกว่าตัวเขาแล้วก็บ๊อบคนก่อเหตุ
รวมถึงคนเจ็บเนี่ยเป็นคนในชุมชนเดียวกัน จุดเริ่มต้นเนี่ย
มันเริ่มมาจากที่ตัวนายศักดามีแฟนใหม่
แต่แฟนคนนี้ดันเป็นแฟนเก่าของรุ่นพี่ในบ๊อบ
แล้วบ๊อบก็พยายามหาเรื่องหาเรื่องเข้ามาตลอดเลย
เหมือนจะพยายามเป็นตัวกลางให้แฟนของเขาเนี่ยไปคืนดีกับรุ่นพี่ให้ได้ ครับ
คืนก่อนเกิดเหตุ เขาก็บอกบ๊อบให้หยุดแล้วเพราะมันเป็นไปไม่ได้
เช้าเมื่อวานนี้บ๊อบทักมาบอกกับแฟนเขาว่า
ขอโทษทีเมื่อคืนเมาอะก็นึกว่าเรื่องจะจบกันไป
ปรากฏก่อนเกิดเหตุนายแกะเนี่ยก็พานายศักดาขี่รถไปหาหลาน
ไปถึงก็ปรากฏว่าเอาหลานนั่งอยู่กับกลุ่มในบ๊อบ

แต่ไม่นานมีคนโทรมาบอกว่าบ๊อบจะตามมาเอาเรื่อง
พอแม่รู้เนี่ยแม่ก็ไม่ยอมให้ออกจากบ้านแต่สุดท้ายแล้วมันก็เนี่ยค่ะ
หนึ่งนัด แล้วก็ยิงไม่ออกแล้วยิงที่สองยิงไม่ออก

ก็เลยฟันเข้าไปแต่ทีนี้ฟันประมาณสองสามทีหรือเปล่า
ผมก็ไม่แน่ใจหน้าหลายทีหรือเปล่าจนเขาฟันแล้วเขาถอยฟันเขาแล้วเขาถอยไป
ถอยไปเสร็จปุ๊บจนเขาขึ้นลำได้ เขาก็เลยชักปืนยิงที่หัว
ออกหนึ่งนัด โดนสมหวังที่ขมับจังหวะที่เข้ามาห้ามเนี่ย
ก็เลยโดนยิงสวนเข้าไปสามนัดที่หน้าอกเข้าคั่วหัวใจหนึ่งนัด
แล้วตรงแถวราวนมสองนัดน่าจะแถวระแวกนี้ประมาณเนี้ย
สามนัดเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็ยิงซ้ำแต่ยิงไม่ออกแล้วทีเนี้ยเขาหันไปเจอ
ใครเนี่ยเมียสมหวังที่กำลังอุ้มลูกมามาช่วยมาช่วยแฟนตัวเอง
ก็โดนยิงแต่ยิงไม่ออก แล้วไปมาพอเขารู้ว่ายิงไม่ออกไปมา
เขาก็ยิงมั่วเลยพอยิงมั่วเสร็จปุ๊บลูกกระสุนก็ออกไปสิบสิบนัดเลยที่เขายิง
วันนี้ญาติของผู้ตายรับร่างไปประกอบพิธีที่วัดแคนนางเลิ้งนะคะ
พอไปถึงนี่โอ้โหแม่นี่ร้องไห้เลยนะคะ
บอกเสียใจที่ต้องสูญเสียลูกไปแบบไม่มีวันกลับ
เรื่องที่เกิดขึ้นลูกแม่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลย
ส่าห์เป็นคนกลางจะช่วยทั้งสองฝ่ายจบปัญหา
แต่สุดท้ายเนี่ยกลับมาถูกในบ๊อบที่เป็นญาติกันด้วยซ้ำเนี่ย

อยากจะถามว่าเขาทำทำไมเขาไป
ห้ามเฉยเขาก็ไม่มีอะไร

คนเลยไม่มีความคิดเพราะความเมาของเขา
ด้านคดีความนะคะตำรวจสนพญาไทยก็บอกว่า
ตอนนี้เดี๋ยวต้องรอให้ในบ๊อบคนก่อเหตุ
ที่อยู่ระหว่างนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเพราะถูกฟันเนี่ย

รวมถึงจะเรียกพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
มาสอบปากคำก่อนที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ